ต่อไปนะคะอันนี้คุณหนุ่มอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนิดนึง

เป็นข่าวหน้าหนึ่งของไทยรัฐนะคะ

สาวไทยแต่งงานกับสามีฝรั่ง
แล้วจู่หลังจากสามปีฮอร์โมนผิดปกติกลายเป็นผู้หญิง
เป็นไปได้ เปิดชีวิตสาวไทยแต่งงานกับสามีฝรั่งที่ชีวิตผกผันร่างกายของชายนั้น

รายงานจากนครซิดนี่ค่ะเมื่อวันที่ยี่สิบมกราคมที่ผ่านมานี้นะฮะ
มีเรื่องราวฮือฮาในนครซิดนี่ว่ามีสาวไทยกับสามีฝรั่งเนี่ย
แต่งงานกันแล้วผู้หญิงกลายเป็นผู้หญิงมากขึ้นมากขึ้น

มีเรื่องราวฮือฮากันมาอย่างนี้ค่ะ

ขอบอกชื่อจริงโอ้โหแต่เปิดหน้ามาขนาดนี้

บอกว่าเธอทีแรกเธอรู้สึกตกใจเหมือนกันที่
มีคนเอาเรื่องเธอไปลงข่าวอย่างนี้
แต่ตอนนี้ก็เลยขอตั้งใจออกมาสัมภาษณ

เรื่องก็มีอยู่ว่าเธอมาอยู่ที่นี่นั้นได้สิบปีแล้ว

รู้จักทางแชทแล้วก็ออกเดทด้วยกันหลายครั้งนะคะ
แล้วก็จนกระทั่งแบบว่าตกลงแต่งงานกันเนี่ย

เอ๊ะทำไมหน้าอกหน้าอกใหญ่ขึ้น
และเป็นหน้าอกใหญ่แบบไม่ได้เป็นบิวก้า

แล้วหน้าอกออกมาเป็นลูกผู้หญิงมันไม่ใช่

คุณมีฮอร์โมนเพศหญิงเยอะกว่าผู้ชายแล้ว
และฮอร์โมนเพศชายของคุณนั้นกำลังค่อยลดลง

ผมคงต้องออกไปจากชีวิตคุณเพราะว่าผมเป็นผู้ชายที่ดูแล

แรกฟังก็งงทำไมต้องเกิดขึ้นกับเรา
มันเกิดอะไรขึ้นหาคำอธิบายไม่ได้แต่
เขาก็ตัดสินใจแต่งงานตอนที่เริ่มเปลี่ยน

แต่งงานเมื่อปี สองศูนย์หนึ่งสาม เมื่อสองปีก่อน
ปีนี้ปีที่ปีนี้ปีที่สามแล้วปีนี้หนึ่งหก

ฮอร์โมนของของคนเราเนี่ยที่ที่พี่กับรถเมย์ดูเป็นผู้หญิงเนี่ย
เพราะฮอร์โมนเพศหญิงเยอะกว่าแต่ทุกคนมีฮอร์โมนทั้งสองเพศอยู่ในร่าง

ของก็ยังมีอยู่

ไม่ ไม่หดหายนะ ไม่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่แต่ว่าไม่ได้มีความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้ว

คือใช่ค่ะแล้วคุณน้องคุณน้องก็บอกว่าก็ยังอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
มีความรักให้แก่กันอย่างเต็มหัวใจเหมือนเดิมอยู่กันเป็นเพื่อนกัน
ครอบครัวของผู้ชายรับไม่ได้แต่หนูนารับได้
เธอบอกว่าคุณ ก็เขาบอกว่าเขาเนี่ยค่อยเป็นผู้หญิงโดยที่ไม่ได้ไปทำศัลยกรรมอะไรเลย
ไม่ได้ศัลยกรรมเพิ่มเติมอะไรแต่ใบหน้าจมูกรูปหน้าและกล้ามเนื้อที่เป็นของผู้ชายเนี่ยมัน
หายไปเองเปลี่ยนแปลงไปเองหน้าอกก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยนี่ไงตอนเป็นผู้ชายก็ดูเป็นผู้ชายเต็มตัวเห็นป่ะ
ตอนนี้เนี่ยตอนแรกที่เป็นเนี่ยเขาบอกร้องไห้ทุกวันไม่รู้ว่าอะไรพวกนี้มาเกิดขึ้นกับตัวเองได้ไง
รับไม่ได้เลยแต่พออยู่ไปแล้วมีหนูนาเนี่ยอยู่เคียงข้างเขาบอกว่า
ทีแรกเนี่ยเขาก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าหนูนาจากเข้าไปเนี่ยเขาจะอยู่ได้ยังไง
พอหนูนายอมอยู่ด้วยเนี่ยเขาดีใจมากทีแรกเขาถึงคิดจะฆ่าตัวตายเลยนะ
เพราะว่าชีวิตเปลี่ยนไปเลยครอบครัวคนรอบข้างเนี่ยงงอยู่ดี
ก็ต้องคิดว่าเขาเขาบอกว่าเหลืออย่างเดียวที่เขายังมีความเป็นผู้ชายอยู่คืออวัยวะ
และเขายังไม่ได้คิดผ่าตัดแปลงเพศเพราะว่าทางกฎหมายของออสเตรเลียเนี่ยยังไม่ได้ยอมรับให้คนผ่าตัดแปลงเพศแล้วจะกลายเป็นผู้หญิงเต็มตัว
ตอนนี้เขามีความสับสนมากที่เป็นผู้หญิงดีผู้ชายดีผู้หญิงดียังเลือกอยู่
แต่จิตใจเป็นผู้หญิงไปแล้วเพราะฮอร์โมน